มาดูเหตุวัยรุ่นตีกันอีกแล้วนะฮะที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เพราะว่าต่อยกันไปรอบนึงแล้วแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้ว
ทีนี้อยากจะเคลียร์กันอีกนะฮะก็เลยจะนัดมาเจอกันอีก
การนัดมาเจอกันครั้งหลังกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ
คุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดมีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
นี่แหละครับทางเพจ เฟซบุ๊ก Social Hunter Reborn
ได้โพสต์ลงบนโลกโซเชียลพร้อมกับระบุข้อความว่า
วัยรุ่นยกพวกตีกันแฮชแท็กปฐุมธานีนะครับ
ก็อย่างที่เห็นในคลิปก็มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมา
แล้วก็มาตีกันแล้วก็มีวัยรุ่นสองคน
กำลังใช้ไม้ทุบรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่
แล้วก็รีบซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของกลุ่มเพื่อนนับสิบคน
ที่จอดรออยู่ฝั่งตรงข้ามหลบหนีกันไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเรียบคลองรังสิต
เยื้องกับร้านข้าวต้มบาทเดียวตำบลประชาธิปัตย
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ท่ามกลางสายตาของคนหลายคนชาวบ้านแถวนั้น
ก็เห็นเหตุการณ์โอ้ยวัยรุ่นทำไมมากร่างกันแบบนี้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางสาวสุพัตรา
เพ็งกรองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวปฐุมธานี
นางสาวสุพัตราเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลาสามทุ่มเมื่อคืนนี้แหละ
มีกลุ่มวัยรุ่นก็คือมีนายสันติภาพหรือโบ้
นายนัทพลหรือเบียร์และก็นางสาวจนิชพร
มีเรื่องกันอยู่กับกลุ่มของนายต้า
ซึ่งนายต้าก็มาพร้อมเพื่อนอีกสองคน
เหตุการณ์มันเกิดใต้สะพานคลองหนึ่ง

คงจบกันไม่ดีแล้วฮะแต่ว่าก็แยกย้ายกันไป

หลังจากนั้นประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
มีนายฟาสนายฟาสตัวละครคนใหม่มานะฮะ
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เขาตีกันสองกลุ่มแรกตอนสามทุ่ม
นายฟาสเนี่ยทักเฟซบุ๊กไปหานายเบียร์นะครับ

บอกว่าเบียร์ออกมาเคลียร์ปัญหากันหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิต

ซึ่งนายเบียร์ก็ไปตามนัดหมายหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิต
แต่ทีนี้แค่ไปเท่านั้นนะคุณนะ
เห็นแล้วว่ากลุ่มของนายฟาสเนี่ยมากันเยอะ มากันหลายคน
นายเบียร์ก็เลยเห็นท่าไม่ดีก็รีบขี่รถจักรยานยนต์

เพื่อจะบอกให้น้องที่มาด้วยกันกับผมเนี่ยแยกย้ายกันกลับ
แต่ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยคุณ
กลุ่มของนายฟาสและนายต้านับสิบคนเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์และรถกระบะตามมา
พร้อมมีด้วยอาวุธปืนมีดไม้มากันครบเลย

แล้วทีนี้ฮะก็ยิงปืนใส่แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
ตอนนั้นนะคือนายเบียร์บอกว่าได้ยินเสียงปืนทั้งหมดสามนัด
ตกอกตกใจวงแตกสิครับ
สิ้นเสียงปืนเท่านั้นแหละฮะตามมาด้วยเสียงตะโกนท้าทาย
ก่อนจะมีวัยรุ่นสองคนที่เห็นในคลิปนะฮะ
คือคนในกลุ่มของ นายฟาสเนี่ยนะฮะ
วิ่งเข้ามาแล้วก็ทุบรถจักรยานยนต์
ของกลุ่มนายเบียร์แล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะฮะ

เรื่องนี้ภูมิกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร

โดยตรงนะก็เปิดเผยบอกว่าตอนนั้นก็มีชาวบ้านเนี่ย
โทรมาแจ้งเหตุรับทราบว่ามีวัยรุ่นสองกลุ่ม
นัดกันมาเพื่อจะเคลียร์ปัญหาแต่ตกลงกันไม่ได้
ทางตำรวจเองก็สั่งการให้ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบผู้เสียหายจำนวนห้าคน
เชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
ล่าสุดทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มของนายต้า
มีรถจักรยานยนต์ของกลุ่มนายต้านายฟาสคือหกคัน

ยิงใส่กลุ่มของนายเบียร์

ยนต์ของกลุ่มนายเบียร์ได้รับความเสียหาย
ขณะนี้นะครับตำรวจก็อยู่ระหว่าง
ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ติดตามมาทั้งสองฝ่ายนั่นแหละฮะ
ให้มาเคลียร์กันให้มาเจรจากัน
จะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวก่อเหตุให้เดือดร้อนชาวบ้านเขาอีกนะฮะ